คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณตาเฉลิมจากจังหวัดบุรีรำว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามารุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เข้าใจแล้วนะครับเข้าใจกติกาแล้วนะพร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือก พร้อมแล้วค่ะ
หนูเป็นลูกคนเดียวของแม่เติมค่ะ อยู่กับยายมาตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
เวลายายจะเข้าห้องน้ำหนูก็ประคองมาเข้าห้องน้ำค่ะ
เป็นห่วงยายค่ะพอหนูกลับมาจากเรียนหนังสือหนูก็จะไปอยู่ที่ร้านช่วยยายขายของ
ก็ไปช่วยเสียบลูกชิ้นบ้าง ทอดไก่บ้างแล้วก็ขายของเวลาลูกค้ามาซื้อก็ขายของ
ตาเป็นคนอดทนมากเลยค่ะเขาไม่เคยแบบบ่นว่าเหนื่อยว่าท้ออะไรสักอย่างให้ฟังเลยค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ฤดูกาล สองพัน

บุรีรำยูไนเต็ดนะครับสร้างประวัติศาสตร์คว้าห้าแชมป์ในฤดูกาลสองพันสิบห้านะครับ
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวของคุณตาเฉลิมจากจังหวัดบุรีรำได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาล่ะมาลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม

เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนะครับคุณผู้ชม
ช่วงโควิดยายไม่สบายทั้งสามเดือน

สงสารลูกสงสารหลาน
สงสารตาแกทำงานหนัก

ตาก็หาเงินมาเลี้ยงพวกเรามากแล้ว

เตรียมผักเครื่องเคียงขนมจีน
ชุดละสี่ชนิดจำนวนสองชุด
ภายในเวลาสามนาที
ยายนีทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ ได้ ได้ ได้ ได้ ได้
ได้

สาม
ชีวิตนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น
สองนาทีสี่สิบสามวินาที

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

มาเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับ

จากเรื่องบ้านของเราครับ
ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
ตาทำงานไม่มีวันหยุดเลย
ไม่รู้ว่าสังขารมันจะไปถึงไหน
แต่ว่าตาก็จะไม่หยุดทำงานหรอก

เขาจะมีความสุขสมหวังดังที่เขาตั้งใจเอาไว้

ผมอยากทำบ้าน

เลขเจ็ดบนนาฬิกาเรือนนี้มีสีอะไร

ถ้าถูก
ข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทและเราไปลุ้นหนึ่งล้าน
อีกหนึ่งข้อที่เหลือนะฮะข้อนี้ต้องถูกก่อนนะ ผิด

เจ็ดบนนาฬิกาเรือนนี้มีสีฟ้านะครับ

แต่เหลืออีกหนึ่งข้อคือสามารถไปลุ้นเงินแสนได้นะครับ

ตำพริกแกงตำปลาทูปรุงให้แก
แกกลัวค่าใช้จ่ายที่บ้านไม่พอค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง

เปรียบเหมือนไกรราชที่ประทับของพระอิศวรค่ะ

ผิดครับ
ข้างทางเดินสู่ประสาท
มีเสานางเรียงข้างละสามสิบเก้าต้น

วันนี้นะฮะครอบครัวของคุณตาเฉลิมจากบุรีรำนะครับ

บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โบนัสหลังตู้รออยู่
แต่ตอนนี้ครอบครัวต้องตกลงกันก่อนครับ
เพราะว่ามีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกนะฮะ
เพราะฉะนั้นกุญแจดอกที่หนึ่งจะเป็นใครครับ

กุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

กุญแจสองดอกหนูเลือกแล้วอธิษฐานไว้นะลูกนะ
กุญแจดอกแรกตุ๊กตาจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ใช้เวลาให้คุ้มค่าและขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้นะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วโม่โม่เร็วเร็วโม่ไปดอกไปอากูเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว มันไงแล้วลูกเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ไปลุ้นกันว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง.

โบนัสหลังตู้หมายเลข๒
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

มาดูอีกสองตู้ที่เหลือนะ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ทั้งสิ้น

ครอบครัวนี้ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า
ความรักคือหัวใจที่สำคัญในการ
ต่อสู้กับความยากลำบาก
ผมและรายการเกมต่อชีวิตขอเป็นกำลังใจ

ได้มีความรักกันยิ่งขึ้นไปนะครับ

ให้ร่วมกันมอบความรักดีให้กับครอบครัวของคุณตาเฉลิม
ให้สามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงด้วยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านใดพร้อม

อยากจะช่วยเหลือขอเรียนเชิญนะครับ

วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณตาเฉลิมมากนะครับ

แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง

และรวมทั้งมีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

ยายซื้อให้ผมหน่อยสิเดี๋ยวผมหาตังค์ให้ใช้เอง
ยายตัดสินใจเอาโทรศัพท์ยายไปจำนำ

ผมก็เลยฝึกซ้อมแล้วก็เอาไปเปิดหมวก
ช่วงโควิดตลาดก็ปิดไม่มีรายได้
เหลือถุงนึงลูกเหลือถุงนึงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ตายไม่มาแล้ว อย่าลืมอย่าลืมเอามา
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น